สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีบางพื้นที่นะครับรายงานว่ามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในขณะที่หลายพื้นที่ตั้งแต่วานนี้เจอกับลมกระโชกแรงนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเน้นย้ำแล้วก็ต้องเตือนต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าหลายพื้นที่นั้นยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับพายุฤ
ร้อน แต่แน่นอนเลยครับพายุที่มาในครั้งนี้มาพร้อมกับสายฝนฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้นั้นจะช่วยเติมเต็มน้ำได้มากน้อยแค่ไหนพื้นที่ไหนจะได้รับฝนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีนะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เข้ามามีบทบาทเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำต่างๆตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของสายฝน
ก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับซึ่งตอนนี้เองก็ได้มีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วการแผ่มาในครั้งนี้ก็เข้ามาปะทะกับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนที่ปกคลุมเมืองไทยอยู่แต่เดิมโดยเฉพาะช่วงกลางวันต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เมืองไทยของเราต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุเมื่อมาเจอกันแบบนี้จึงให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับนอกจากฝนแล้วสิ่งที่ตามมาอันตรายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่า
จะเริ่มมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรี

ช่วงสายหน่อยเริ่มเคลื่อนมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่
กรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ
หลังจากนั้นช่วงเย็นครับไปตกแถวบริเวณจังหวัดสะแก้วนคร
นายกปราจีนบุรีส่วนช่วงค่ำนั้นก็จะไปอยู่แถว
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับไล่ตั้งแต่บริเวณ
จังหวัดนครราชศรีมาไปจนถึงบริเวณจังหวัดสุรินครับ
ฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ถึงแม้ว่าจะทำให้
อุณหภูมิในหลายพื้นที่ลดลงแต่ว่าสิ่งหนึ่งครับ
ที่เป็นความหวังของใครหลายคนก็คือ
ฝนที่ตกลงมานั้นจะสามารถช่วยเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติได้หรือไม่
เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำ
มีปริมาณน้ำที่ใช้กันได้นั้นค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณน้ำก็มีโอกาสที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยล่าสุดจากการตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้ปริมาณน้ำที่ใช้การได้จริง
เหลืออยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า ล้านลูกบาทเมตรเท่านั้น
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
น้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
สำหรับปริมาณน้ำใช้การของสี่เขื่อนหลักบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ประกอบไปด้วยเขื่อนภูมิพลเขื่อนศิริกิจ
เขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นั้น
มีน้ำที่ใช้การได้จริงรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
การบริหารจัดการน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นท่ามกลางสถานการณ์ภัยแล้งที่ส่อเขาที่จะรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ